พาไปกาลสินเมืองน้ำดำนะคะหลานชายบอกว่าย่ากับปู่ใจดำมากเลย
ไปขอเงินเจ็ดพันไม่ให้เผาไปเลยเผาบ้านค่ะ
โอ้โหวอดทั้งหลังแบบนี้หมดเลยค่ะไม่ใช่ซวยบ้านตัวเองเท่านั้นนะคะ
ลามไปติดบ้านเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านซวยไปด้วยอะค่ะสุดท้ายแล้ววอดสองหลังเลยเห็นไหม
รถน้ำดับเพลิงก็ต้องรีบมาแบบนี้ใช้เวลากว่าสี่สิบนาที
จึงจะสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะดีนะไม่ลามไปติดหลังที่สามที่สี่
คุณเห็นไหมลมแรงด้วยตอนที่เกิดเพลิงไหม้นะคะ
เรามีโอกาสไปสอบถามคุณสมรชนะศึกอายุหกสิบสองปีค่ะ
เป็นเจ้าของบ้านที่ถูกไฟไหม้ เนี่ยนะคะบอกว่า มันหนัก มากเลย รถลื่นล้ม
สาเหตุไฟไหม้บ้านครั้งนี้น่าจะมาจากฝีมือของหลานชาย
ที่ชื่อว่าอนุชาชนะศึกอายุยี่สิบปี
คืออย่างนี้คุณนักข่าวคุณยายบอกแบบนี้นะคะ
ย้อนกลับไป สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาอนุชาหลานชายเนี่ย

โอ้โหตั้งเจ็ดพันอะฉันจะไปเอาเงินที่ไหนมาให้
หลานชายบอกว่าจะเอาเงินไปรักษามือแขนขาที่ลีบมาตั้งแต่กำเนิด
คือพอแขนขาลีบแล้วเนี่ยมันหยิบจับอะไรไม่สะดวก
แต่ตนเองเนี่ยไม่มีให้หลานชายก็คูว่าจะจุดไฟเผาบ้าน
ไม่คิดว่าไอ้คำขู่เนี่ยมันจะทำจริงนะคะ
กระทั่งเมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมหลานมาขอเงินอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็บอกว่าไม่มีไงก็บอกไปแล้วว่าไม่มีจะมาเซาซีอะไรอีก
สุดท้ายหลานชายค่ะมันไปซื้อน้ำมันมา
แล้วก็อาศัยจังหวะที่ตนเองกับสามีเผลอ
ไปอยู่หน้าบ้านแล้วแอบจุดไฟเผาวอดแบบนี้ค่ะ

คุณผู้ชมตำรวจสพเมืองกาลสินค่ะได้ติดตามจับกลุ่มนายอนุชาได้นะคะ
กำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะหลบหนีจากนั้นก็ควบคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
อนุชาสารภาพไหมสารภาพค่ะยอมรับบอกว่าไปขอเงินย่า เจ็ดพัน บาท
เพื่อจะนำเงินไปรักษาแขนมือที่รีบแต่ย่าเนี่ยไม่ยอมให้ก็เลยโมโหน้อยใจ
ก็เลยไปซื้อน้ำมันมาราดบ้านแล้วลงมาชั้นล่างแล้วก็จุดไฟเผาขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
นี่อยากจะบอกอนุชาดีนะคุณไม่เผาปู่กับย่าคุณทั้งเป็น
คดีใหญ่

เครียดครับมือ เครียดเรื่องอะไร เป็นนิ้วแล้วครับ
ทำงานทั่วไปปกติไม่ได้ครับหาเงินไม่ได้
แล้วทางบ้านก็ ไม่ ออกค่ารักษาครับ
คือถ้าผมทำงานได้ผมทำงานรักษาผมเองได้
แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ครับ

โทษคนอื่นค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ได้นะคะ
สิ่งที่คุณทำมันผิดกฎหมายนะสุดท้าย

วางเพลิงเผาทรัพย์นะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ถูกนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ